ตำรวจจริงหรือเปล่าแล้วตำรวจทำอะไร

ตำรวจมีการปลาขวดเบียร์ลงพื้น

คุณผู้ชมสุดท้ายคนขับกระบะ
คันเมื่อกี้ลูกศรเขียวคิ้วแตกเลยนะ
ตำรวจลากลงมาซ้อมแต่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อน
กระบะคันดำนี้อันนี้ต้นเรื่องตอนแรกก่อน

แล้วก็เบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่องควันดำมันออกมาแล้ว
หลังจากนั้นมีกระบะสีบรอนอีกคันนึงคันนี้
คันนี้แหละที่เป็นคนเจ็บขับตามไป
แล้วมีการเบิ้ลเครื่องซ้ำ
จังหวะที่เขาเบิ้ลเครื่องซ้ำต่อจากคันดำคันแรกเนี่ย
มันเลยกลายมาเป็นประเด็นเพราะอะไรรู้ไหม
ตำรวจที่อยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชม
คือตำรวจเขาเห็นใช่ไหมแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นเรื่อง
คนที่ขับกระบะคันสีบรอนเงินเนี่ยนะ
คือคุณอีฟนายสมัติอายุ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วตอนนั้นตำรวจชุดสืบที่ยืนอยู่
เขาปลาขวดเบียร์ลงพื้นแล้วกระเด็นไปโดนรถของนายอีฟ
อีฟก็เลยไม่พอใจถอยมาถามสิ

ตำรวจล็อกคอเลยลากมาจากรถรุมกระทืบ
แล้วเห็นหางคิ้วซ้ายไหมคุณผู้ชม
นี่แหละที่หางคิ้วของนายอีฟแตก
เขาเล่าให้เราฟังนะคะบอกว่าวันที่เกิดเหตุไปเที่ยวเป็นผับริมหาดชลาทัศน์ไปกับเพื่อนนะ
ร้านปิดปั๊บออกมาตอนเที่ยงคืนครึ่ง ขับรถมาแล้วก็จะมาวนตรงวงเวียนย้อนกลับไปผ่านหน้าร้านแล้วได้ยินเสียงไง
เพลงเป็นเสียงขวดแตกอะแตกคือเหมือนกับว่ามันกระเด็นมาโดนรถเขาด้วยอะเขาก็เลยถอยถอยแล้วถอยมาหาตำรวจค่ะแล้ว
ตำรวจชุดสืบสวนสภเมืองสงขลาสองนายก็เลยเดินมาที่รถมาบิดกุญแจดับเครื่องเขา
เปิดประตูกระชากตัวเขาลงมาจากรถแล้วชกเลย
ลากเขาไปฝั่งตรงข้ามหน้าร้านกาแฟแล้วก็รุมทำร้ายจนนี่
พี่ดูหางคิ้วซ้ายผมเนี่ยแตก
แล้วผมก็เจ็บตามเนื้อตามตัวดูในตาผมด้วยนี่
ที่มันเป็นจุดเลือดอยู่ตรงนี้คือคอ

นี่แหละค่ะกลุ่มพี่สาวของนายอีฟเนี่ยมาเห็น
เห็นว่าเฮ้ยทำไมน้องชายฉันเลือดอาบเลย
เสื้อขาดไปหมดเลยแล้วก็มีกาดของสถานบันเทิงมาแยก

บอกว่าตอนนั้นน่ะทะเลาะกันกับตำรวจที่ชื่อปอ
ตำรวจนายนั้นน่ะทำท่าจะชักปืนขึ้นมา
จนญาติต้องมาแยกตำรวจออกอะค่ะ
ลองฟังเสียงคุณอีฟหน่อยค่ะ เขาหย่ำรัดคอไหมครับแล้วก็พอ ว่าพอผมจะหลุดก็ติดเสื้อครับ ลากลงพื้นเลยพี่ ใช่ครับลากเพราะว่านี่เสร็จก็ลากลากผมลงพื้นเลยผมก็นอนมากับพื้นเลยพี่ อ่า อ่าก็คือลากลงกับพื้นเลย เรานอนถลายไปเลยเหรอ อ๋อ ทีนี้หลังจากเกิดเหตุนี่เห็นไหมตอนที่นัก ข่าวไปนี่เขาทำท่าให้ดูเลยนะ ผมลงไปอยู่แบบนี้นายตำรวจกระชากเสื้อออกมาแบบนี้อันนี้ไม่ใช่แฟชั่นเสื้อขาดโอ้ ให้ดูเลย
คุณผู้ชมแต่โดนตำรวจกระชากมาจริงค่ะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะทางตำรวจเองเขาก็มาที่บ้านของอีฟ
จะคุยไม่อยากให้อีฟเนี่ยเอาผิด ไม่อยากให้แจ้งความเอาผิด
ตำรวจที่ชื่อการมาหาที่บ้านก่อนขอโทษนะขอโทษที่เป็นต้นเรื่อง
ที่ต่อยอีฟเป็นคนแรกอันนี้นายตำรวจมามาขอโทษเลยนะ
หลังจากนั้นตำรวจอีกนายหนึ่งตามมาชื่อปอค่ะนี่
ตามมาแล้วก็มาโวยวายอ้าว อ้าวไม่ขอโทษเหรอ?
ไม่ขอโทษปอไม่เหมือนกันนะ ตำรวจที่ชื่อการมาขอโทษ อืม
แต่ตำรวจที่ชื่อปอมาโวยวายไม่ยอมขอโทษ

นี่ไงแล้วแล้วตำรวจที่ชื่อปอบอกว่าก็อีฟแหละเป็นคนก่อเรื่องก่อน
นี่ดูสิกลายเป็นมีเรื่องกันไปอีกอะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตัวของนายอีฟเองเขาไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสงขลาแล้วนะ
ทางด้านผู้กำกับสั่งให้สอบอย่างตรงไปตรงมา
แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ทั้งฝั่งคนเจ็บแล้วก็ฝั่งตำรวจ
แล้วต้องมีช็อตไปนี่ไปนั่งคุกเข่ากันอยู่อย่างนี้เหรอคะ
ถ้าตำรวจชื่อการกับปออยากจะชี้แจงก็เรียนเชิญได้นะครับ
เพราะจากภาพที่ออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าปอดูจะไม่ยอมนะ